แม่บ้านประจันบาน
ผู้ชายในฝัน สอง
วันที่ผ่านมาเราก็ได้รู้จักตัวตนของเจมมากขึ้น
ทั้งเรื่องราวการทำงาน นิสัยใจคอ และความลับของเจมส์ที่ไม่ค่อยมีใครได้รู้
แต่วันนี้สองแม่บ้านจะขอล้วงลึกจัดเต็มถึงเรื่องราวความรักสีชมพู
ที่ใครๆก็ต้องอิจฉาจะหวานแค่ไหนต้องติดตามชมค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันในวันนี้ค่ะ

แต่ว่าถึงเวลาที่เราจะมีเจ็ดสถานการณ์สมมติ
สถานการณ์สมมุตินะคะเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยตอบ

สถานการณ์ ไม่ต้องคิดมาก คิดอะไรได้ตอบเลยไม่ต้องคิดมาก

ใช่ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้น
ถ้าหากว่าตื่นเช้ามาว่าพบแฟนสาวของคุณ
ดันกลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม
กำลังนอนเปลือยกายอยู่ข้าง

ผมกรี๊ดก่อน
กรี๊ดก่อนแล้วบอกอ้าแล้วสักพักพอใจเย็นลงก็บอกว่าเฮ้ย
เธอลองศึกษาร่างกายตัวเองดูสิ

ผ้าห่มอะอยู่ตรงนี้แล้ว

ข้อที่สองถ้าหากว่าแฟนของคุณไปดูหมอมา
แล้วหมอดูเนี่ยทักว่าคุณจะมีเก๊ก

แล้วเธอก็เชื่อหมอดูจนแบบพานมาทะเลาะกับคุณด้วย

ผมนะเคยมีประเด็นนี้เข้ามาในชีวิต

อะให้เรามายี่สิบเดี๋ยวดูให้เหมือนกัน
เราก็บอกดูปุ๊บเนี่ยที่หมอทักมาผิดนะ

นางเป็นคนปากหวานอะนางเป็นคนแบบ ครับ

แค่คำพูดอะเราลองเอาคำพูดของเราไป

แล้วรู้ว่าเขาจะโทรจิกผมตลอดเวลา

ผมไปทะเลาะทีเดียวที่บ้านและอธิบายเขาเข้าใจ

ว่าผมปิดเครื่องคือให้เธอรู้สึกว่า

ไม่รู้เพิ่งเช้ามาตอนอยู่ในรถ

ถ้าเขาจับได้ว่าผมโกหกผมก็บอกว่าที่โกหกเนี่ย
หรือว่าที่ปิดเครื่องหนีเนี่ยเพื่อให้เธอสบายใจ

ใจมันไม่รู้ ยิ่งโทรไม่ติดอะยิ่งไม่สบายใจเลย

คือเธอมั่นใจแค่ไหนแล้วว่าเราไม่มีอะไร

มันเป็นคำถามที่เกี่ยวกับความรู้สึกของเขาล้วนๆเลย
ถึงเรื่องการใช้โทรศัพท์หรือการปิดเครื่องหนีอะไรอย่างนี้

ผมทำเฉพาะในสถานการณ์คับขัน

ถ้าหากว่าแฟนของคุณเป็นคนติดโซเชียลมาก

คุณจะทำยังไงคือเล่นตลอดอะ

ติดติดติดเข้าห้องน้ำก็ติด เออ กินข้าวต้องถ่าย

แบบว่าอาหารมาน่ากินมากเลยอะไรอย่างนี้
กำลังจะกินแล้วตีมือปั๊บ

กว่าจะได้กินอาหารไม่อร่อยและเย็นแล้วไม่อร่อยแล้ว
ผมก็ต้องพูดให้เขาฟังเออเนี่ยมันมันขัดกับการใช้ชีวิตเรา
มันเริ่มทำให้แบบว่าความรู้สึกของผู้ชายที่อยากจะดูแลเธอ
มันรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วที่จะดูแลอะไรอย่างนี้
ต้องบอกให้เขาฟังว่าเออเนี่ยเธอควรจะลดลงมานิดนึงนะ
หรือไม่ว่าถ้าจะเล่นโซเชียลเอาเป็นเวลาของเธอ อย่ามาเป็นเวลาของเราสองคน
แล้วไปเจอชุดชุดหนึ่งซึ่งคุณคิดว่ามันโป๊ะโป๊ะ

ไหม ถ้าเป็นชุดที่ใส่ข้างนอก เออเว้าลึกอย่างนั้นเลยนะ ถ้า ผมจะทำยังไงผมก็ปล่อยเขาซื้อไปปล่อยเขาซื้อไปเลยแล้วพอเผลอ วาง พอวางปุ๊บเผลอวางตรงไหนปุ๊บนะผมหยิบเลยนะเราไปแอบในชีวิตจริง ใช่ คือแบบเว้าเว้าลึก พอเขา จะใส่

คือเป็นบทเรียนที่ผมเรียนรู้มา ห้ามขัด แต่ว่าถ้าซื้อมาอ๋อเหรอเหรอ

สักวันหนึ่งเดี๋ยวผู้หญิงมันก็พอซื้อไปเดี๋ยวแฟนมันก็เอาไปแอบอีกแล้วก็ไม่ซื้อ

อะไรอย่างเงี้ยก็คือแอบเสื้อเลย อ่าแอบเลย ครับ แอบแอบแอบ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วเร็วมากเลย
เป็นเป็นคนคนแนะนำแม่ผมจะเข้าใจเพราะแม่ผมแบบมีความเป็นผู้หญิงไงแล้วผมก็จะค่อนข้างรู้แบบค่อนข้างแบบ detail ไงเป็นผู้ชายที่ detail ผมเลยเป็นคนแนะนำอ่า
ต้องสื่อสารกับแม่ คนแรกก่อนต ลอด ฮะ เป็นผู้ชายdetail จริง ๆ นะ รู้จักกันมาสามวันเนี่ย เป็นผู้ชาย detail จริง ๆ รู้ ว่าแบบผู้หญิงชอบอะไรทำอะไรแบบไหนแบบ เหมือนในละครอะ เราอะมาก ต้องต้องรู้ว่าเนี่ยผมเหมือนออกมาจากละครน้ำเน่ามากเลยอะช่วยผมน้ำเน่ามากเลยอะตรงเนี้ย

ใช่วันนี้เราคุยกันแบบยาวเรายังมีอีกช่วงนึงแต่ช่วงหน้าเนี่ยเป็นเรื่องแบบ ความรักล้

พักกันก่อนพักกันก่อนพูดขนาดนี้แล้วพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาโฟกัสหัวใจกันต่อค่ะ